แล้วก็ขอบคุณใครหลายคนนะคะที่ทักทายเราผ่านจอกันมา
เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะสำหรับคลิปซึ้ง
ค่ะซึ่งคุณกันนพัฒน์ไปร้องเนี่ยค่ะคลิปตามภาพที่เห็น
ไปร้องเพลงให้ผู้ป่วยนะคะซึ่งป่วยเป็นมะเร็งนะคะต่อมน้ำเหลือง
เห็นบอกว่าตอนนั้นโคม่ามากนะคะคุณผู้ชมเป็นแฟนคลับค่ะ
ชื่อน้องนัทปรากฏคุณผู้ชม

นี่รอบคัดคน สามสิบ คนสุดท้าย

คนที่เห็นในภาพนี้ค่ะคือเข้ารอบมาด้วย
นัทนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นสาวมสวคุณผู้ชม หายป่วย หายป่วยจากหลาย ๆ อย่างกำลังใจ
แค่สี่เดือนคุณผู้ชมมันเรียกว่าปฏิหารก็ว่าได้นะคะ
ซึ่งน้องนัทนะคะก็ได้ส่งเสียงขอบคุณนะคะคุณกัณพัฒน์มาด้วยค่ะไปฟังเลยค่ะ
ตอนนั้นคือรู้สึกดีใจมากดีใจจนร้องไห้จนทำอะไรไม่ถูก
พี่กันก็ มาให้กำลังใจค่ะมากอดมาพูดให้กำลังใจว่าสู้นะต้องสู้
สู้ให้หาย สู้เพื่อกลับไปใช้ชีวิตของนัท นัทก็เลยสู้จน จนนัทหาย
ต้องขอบคุณพี่กันจริงค่ะที่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้นัทมีวันนี้

สุดยอดอะ คลิปเนาะก็คุณอาก็จะร้องไห้นะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ เราเลยไปฟังเสียงคุณกันนภัทรนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วตัวเองก็ตกใจเหมือนกันก็ไม่คิดว่าน้องจะหายไวขนาดนี้นะคะ
ฟังความรู้สึกของคุณกันนพัฒน์เลยค่ะ
วันนี้เราได้เจอกันเนาะได้ได้เจอกันแล้วก็ได้ เอ่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจดีๆให้กับน้องนัทได้ได้ต่อสู้กับโรคที่มันค่อนข้างจะหนักมาก
แล้วก็น้องนัททำได้ก็ดีใจมากนะครับผม
แล้วก็ดีใจแทนน้องนัทแล้วก็ครอบครัวมากๆที่น้องนัทหายมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณน้องนัทที่ชื่นชอบพี่กันนะครับแล้วก็ติดตามผลงานพี่กันมาตลอด
ค่ะนะคะเรียกว่าเพลงน้ำตาเขาเรียกน้ำตาแสงใต้ใช่ไหม คะโอ้โหปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทำดีแค่เล็กน้อยเราไม่เราไม่รู้หรอกนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรขนาดนั้น
เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนนึงนะคะคือสู้ขึ้นมาได้ก็ต้องรอติดตามต่อไปแล้วกันนะคะ